อันนี้ก็จะเรียกว่ารันทดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นความขัดแย้งของวัดกับคน
ที่ชายนาฏเนี่ยคุณผู้ชมมีวัดแห่งหนึ่ง

พระลูกวัดเปิดเพลงดังเลย อืม
เพื่อจะปลุกพระในวัด

พระในวัดบางท่านเนี่ยอายุเยอะแล้ว

ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆวัดเขาบอก

คือมันมันต้องเปิดเบสดังเพื่อปลุกพระหรือยังไง
ก็แล้วแต่

บางคนหูตึงบางคนหูหนวกบางคนเฉย

แล้วเบสมันกระเทือนกระจกอะครับ
แล้วผมเพิ่งทำงานเสร็จใหม่อย่างเงี้

แน่นเกินไปหรือหลวมเกินไป
อ้าวลองไหมนี่ก็ก่อสร้างเฮ้ยเฮ้ย

เอาไหมเอาไหมว่ากระจกที่ใส่เนี่ยคุณภาพขนาดไหน

ไปปลูกที่หอเขาได้ไหม
เอาละสิเอาละสิเอาละสิ

เพราะว่านี่คือวัดที่อำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏคุณผู้ชม

เป็นการโต้เถียงกันระหว่างคารวาส
คารวาสบอกก็เพิ่งเลิกงานมา
แล้วพอจะเข้านอนนอนได้ที่ไหนล่ะเพล
ดังสักขนาดนี้แล้วเป็นเพลงที่เปิดมาจากในวัดคุณผู้ชมฮะ เขาทำงานกะดึกอะนะ
เออทำงานกะดึกแล้วบ้านของคารวาสท่านนั้นเนี่ย
ห่างจากวัดสักสองร้อยเมตร เขาบอกเขานอนไม่หลับเลยแล้วกระจกถึงขั้น
กระเทือนร้าวเลย ส่วนหลวงพี่ท่านนี้ก็บอก ลองไปวัด
ความดังดูไหมล่ะว่าวัดจากในวัดกับไปวัดแถวบ้านคารวาสเนี่ย
ค่ะมันเท่ากันหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้มีขึ้นกูด้วยใช่ไหม ใช่
ตอนแรกว่าจะเรียกอัตมาถ้ามีกูก็ยังต้องอัตมาอยู่ไหม
ไม่แน่ใจแต่เพื่อความกระจ่างครับคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดกรุณาอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏเลย
ไปคุยกับพระสมชัยพระลูกวัดที่ปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่

ท่านบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
อาตมาก็ถูพื้นตรงทางออกสาราแล้วก็นั่งพักอยู่
โยมคนนั้นน่ะเดินเข้ามา

โยมจะมาทำบุญแต่เช้าแล้วมั้งก็ทักทายไปธรรมดา
โยมคนนั้นมาโวยทำนองที่ว่า
ทำไมอัตมาต้องเปิดเพลงเสียงดังรู้ไหมเนี่ย

อาตมาก็เลยชี้แจงไปว่า

พระบางรูปอายุมากบางรูป

หูหนักเอออาจจะไม่ได้ยิน

ส่วนคำพูดของอัตมาที่บอกว่า

เออที่บอกว่ากูก็จบก่อสร้างมาเหมือนกัน
อาตมาชี้แจงว่าอาตมาแค่จะให้โยมคนนั้นฟัง
ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เปิดเพลงแค่นี้แล้วกระจกมันร้าว

อาจจะเป็นเพราะว่าการติดตั้งกระจกหรือเปล่า

ติดตั้งหลวมหรือติดตั้งแน่นไปหรือเปล่า
หรือไม่ก็เนื้อกระจกคุณภาพไม่ดีหรือเปล่า

เปิดเพลงดังอะส่วนหนึ่งแล้วแต่ไอ้ที่ทางฝั่งโยมอะโยมบอกว่ากระจกร้าวน่ะ
มันต้องไปดูคุณภาพกระจกก่อนนะอัตมารู้เพราะว่าจบก่อสร้างมา
ใช่แล้วหลวงพี่ท่านนี้ก็บอกว่าท่านไม่ได้เปิดเองนะไอ้เสียงเพลงนั้นน่ะ
อ่าใช่ สุดท้ายท่านก็เดินไปที่เครื่องเสียงไปต่อว่าคนที่เป็นคนเปิด
เครื่องเสียงนั่นเอง ถามเจ้าอาวาสว่าเจ้าอาวาสวัดบ้างดีกว่า ค่ะ
คุณผู้ชมพระครูโกศลภาวนานุสิตท่านบอกว่าจากเหตุการณ์ในคลิปที่แชร์กัน
มันเป็นความเข้าใจผิดมองกันคนละมุมไง
การเปิดเครื่องขยายเสียงตอนเช้าเป็นการเปิดตั้งแต่ก่อน
อาตมาจะมาบวชซะอีกนะ อ๋อเหรอ
อาตมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่มาสามสิบห้าปี

เจ้าอาวาสบอกอยู่ที่นี่มาสามสิบห้าปี
แล้วไม่ได้เปิดทุกวันเปิดแค่วันพระเอง
นั่นแสดงว่ามันมีมานานแบบจะเป็นหลักแบบกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะ
แสดงว่าปฏิบัติต่อกันมาเกินสามสิบห้าปีแล้ว
เปิดวันละสัปดาห์ช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ย
ก็จะเปิดเพื่อเป็นสัญญาณกระตุ้นเตือนให้ชาวบ้านรู้ว่า
ญาติโยมวันนี้เป็นวันพระนะ
ส่วนเพลงที่เปิดก็โอ้โหไม่ได้เพลงบันเทิงอะไรเลยเป็นเพลงธรรมะ

หากโลกติเตียนโลกะวัชชะชาวบ้านไม่พอใจ
ในฐานะเจ้าอาวาสก็ขอรับผิดอ่าท่านรับผิดนะ
และท่านก็ขอโทษที่รบกวนเดี๋ยววัดจะปรับลดเสียงให้มันเบาลงครับ
ความตั้งใจว่าอยากจะเปิด เสียงให้ญาติโยมรู้ว่าวันพระทำบุญ
แต่ว่าอาจจะไปส่งเสียงรบกวน อันนี้ก็ฟังแล้วก็ไม่สบายใจเลย
ขอใช้โอกาสนี้นะโยมนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ถือว่าอาตมาขอรับผิด
แล้วก็ พยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของการ เปิดสื่อขยายเสียง ในตอนช่วงเช้า
คุณผู้ชมครับผมเคยพูดเอาไว้ในข่าวเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องเสียง
ว่ามันวัดกันไม่ได้แต่ละคนเนี่ยได้ยินไม่เท่ากัน

บางคนเหม็นบางคนเหม็นน้อย
คือเมื่อกี้เนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเราฟังคู่กรณีไปใช่ไหม ฝั่งคารวะที่มาโวย เออ
กับฝั่งพระลูกวัด ทีนี้คนกลางก็คือชาวบ้านนี่แหละ อ่าคุณป้าท่านนี้ ใช่ เออนี่ไงคุณป้าใช่ไหม
ท่านบอกว่าอ๋อป้ารู้อยู่แล้วว่าวัดนี้เขาจะเปิดเพลงทุกวันพระห้าสิบปีแล้วนะที่เป็นแบบนี้
เป็นการบอกให้รู้ไงชาวบ้านจะได้ตื่นขึ้นมาทำอาหารไปทำบุญ
ส่วนตัวป้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการรบกวน
เพราะบางครั้งป้าเองก็แทบจะไม่ได้ยินเลย
แต่ทีนี้เราก็นำเสนอนำเสนอความเห็นจากคุณป้าท่านนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าชาวบ้านท่านอื่นเนี่ย
ที่บ้านอาจจะอยู่ใกล้วัดมากกว่าคุณป้าท่านนี้

เอาจริงนะเรื่องนี้คือเราก็ไม่ได้ มีความเห็นอะไร
แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของชุมชนกับวัดไง
เพราะว่าต่อให้จะเสนอไปว่าแบบว่าเอ้ยทำไมต้องเปิดเป็นเพลงล่ะ
ทำไมไม่เปิดไม่ตีละครั้งเอาล่ะ

เอาจริงนะคะแถวต่างจังหวัดส่วนใหญ่

ก็อันนี้เขาก็บอกว่าเปิดเฉพาะวันพระเหมือนกัน

นี่เราจะได้เห็นความคิดเห็นที่แตกต่าง
แล้วเราจะรู้ว่าไอ้ที่อื่นเขามีกันไหม

สุดท้ายก็เป็นเรื่องของในชุมชนนะเนาะ
วัดกับชุมชนญาติโยมกับพระอยู่ร่วมกันยังไง